ครับมีรุ่นพี่ไปเจอรุ่นน้องนอนอยู่ที่เถียงนา
ก็เลยกล่าวว่าเออไปกินเหล้ากันไหม อ่า
ยังไม่ทันได้เล่าเข้าปากครับรุ่นน้องเนี่ยจับมีดพระแล้วฟันลงมา
คมดาบคมมีดโดนเข้าไปที่ไหล่ตรงบ่าเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปคุมตัวบริเวณจุดเกิดเหตุก็คือตรงบริเวณเถียงนานั่นเองนะครับ
แล้วก็พาตัวคนก่อเหตุไปโรงพัก จุดนี้คือในพื้นที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เจ้าหน้าที่รับแจ้งว่ามีคนถูกฟันบาดเจ็บนะฮะก็ไปตรวจสอบ
ส่วนคนก่อเหตุขึ้นท้ายรถตำรวจไปแล้วเรียบร้อยพาไปที่โรงพัก
ในขณะที่คนเจ็บเนี่ยพลเมืองดีและกู้ภัยก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลนะครับ
ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุระหว่างที่เอาวัวมาเลี้ยงที่ทุ่งนา
ก็เห็นคนเจ็บเดินมาหาคนก่อเหตุ
หลังจากนั้นก็มีเสียงทะเลาะกัน แล้วก็รู้อีกทีโอ้ยมีการยื้อแย่งมีดพระกันนะครับ
เจออีกทีอ้าวโดนฟันฉับเข้าไปแล้วเนี่ยฮะ
นอนอยู่บนเปรย์ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลโพนทองนะครับ
นี่คือคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เล่าและนี่คืออาวุธที่ใช้ก่อเหตุ
เป็นมีดพระยาวแบบนี้ฮะประมาณสักช่วงช่วงแขนได้มั้ง
คนเจ็บอายุ ยี่สิบแปด ปีเล่าให้ฟังครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
เดินไปหารุ่นน้องคือเขาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
ก็สนิทกัน คนเจ็บเป็นรุ่นพี่เดินไปหารุ่นน้องซึ่งนอนอยู่ที่เถียงนา
บอกว่าเอ้ยไปกินเหล้ากันไหม แต่ตอนนั้นรุ่นน้องเหมือนจะนอนหลับอยู่
เขาก็เลยปลุกแล้วก็เรียกพอเรียกเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะ
รุ่นน้องลืมตาตื่นแล้วบอกว่าไปไปหนีไปหนีไปอย่ามายุ่ง
นี่คือคนเจ็บครับคุณผู้ชมแล้วเห็นไหมผ้าที่ปิดอยู่บริเวณตรงช่วงเนี่ย
สีขาวนั่นนะครับผ้าก๊อสเนี่ย พอถูกรุ่นน้องไล่เขาก็เลยแบบ
ชวนแค่นี้ทำมาไล่เลยเตะเข้าไปที่ก้นฮะ
พอเตะเข้าไปที่ก้นเสร็จปั๊บรุ่นน้องตาขวางแล้วโมโห

แล้วมันทำท่าจะเอามีดมาฟันเขาเลยจับล็อกคอ

รุ่นน้องเนี่ยคว้ามีดพระในมือฟันมาแบบฟันอ้อมไปข้างหลัง
รุ่นพี่โดนล็อกคอไว้อย่างนี้เขาก็เลยหลบ
พอเขาเบี่ยงหลบปั๊บมีดพระมันฟันลงมาฉับ
โดนตรงนี้และนั่นเลยเป็นที่มาของแผลตรงนี้ครับ

ลองฟังเขาเล่าเพิ่มเติมฮะ อาการคือตอนนั้นนี่มันจำผมบ่ได้ดิ คือยังแบบว่ามันจำผมบ่ได้ แม่นครับมันจำบ่ได้ มันผิดปกติบ่
จำบ่ได้ เราจังไดเราก็ได้ความมีดมาฟันเฮา อืม เตะหยอกกัน อืม ผมเตะดากมันไหมครับ มันนอนอยู่มาแล้วครับ แม่นแม่นครับ เตะเตะหยอกกันกับหมู่เนาะผมบ่คิดว่ามันสิฟันผมอีหลี ผมเลยล็อกคอไปเลย ล็อกคอไปอุ้ย ผมมันคิดในใจว่าอู้ท่าบ่ดีแล้ว ผมก็เลยล็อกคอไปมันก็เลยฟันกับหลังมังสิครับ ผมก็เลยหลบหลบก็เลยถึงบาผม อืมอืม อืม ครับ อืม อืม เนี่ยฮะหลบหลบแล้วก็ยังโดนครับ เปิดให้ดูก็เป็นแผลที่เย็บไปสองเข็มเมื่อกี้นี้
ส่วนคนก่อเหตุก็ยอมรับว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายรุ่นพี่หรอก
แต่ว่าผมถูกเขามาเตะก้นผมก่อน
ก็เลยโมโหแล้วผมก็นอนอยู่ของผมดีนะฮะ

ทางญาติคนก่อเหตุมาเจรจากลายเกลี่ยกับคนเจ็บแล้ว
สุดท้าย ยอมความครับ
หลังจากที่ตอนแรกเขาคิดนะว่าคงจะไม่เอาเรื่องรุ่นน้องหรอก
แต่สุดท้ายพอมันไปถึงตำรวจแล้วก็ปล่อยให้เรื่องไปตามคดีก็แล้วกัน
คุยไปคุยมาอ้าวจบได้ด้วยดีครับ
แล้วก็ตรวจสอบร่างกายในตัวผู้ก่อเหตุไม่พบสารเสพติด
ตอนนี้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ในเบื้องต้น
แล้วก็อาจจะเตรียมแจ้งข้อหาเมาเหล้าแล้วอารวาส

นี่ขนาดแบบยังไม่ได้ทันแบบชวนกันไปกินกระดกกรึบเพิ่มเติมเลยนะ
อาจจะเมาอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วก็ไปนอนแล้วก็มาปลุกอะไรแบบนี้